ขยับขึ้นมาที่จังหวัดตรังนี่ก็โหดไม่แพ้กันเลยนะคะ
พ่อค้าขายทอดมันค่ะไปเดินออกกำลังกาย
อยู่อยู่มีคนร้ายวิ่งเข้ามาแล้วก็จ้วงแทงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
จนคนเจ็บนี่ต้องวิ่งหนีตายตกคลองข้างที่เดินออกกำลังกายไป
วิ่งตามไปโอ้โหกอดรัดฟัดเหวี่ยงแล้วแทงกันซ้ำ
ตรังแล้วก็กู้ภัยค่ะลงพื้นที่ตรวจสอบหลังได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนตายอยู่ในคลองส่งน้ำคลองวังแบกอะค่ะ
จุดเกิดเหตุอยู่กลางทุ่งนานะคะห่างจากถนนในหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ในคลองส่งน้ำก็มีย่าขึ้นรกอยู่พอสมควรระดับน้ำก็ไม่ได้ลึกค่ะ
คุณผู้ชมจะเห็นรอยย่าที่มันล้มเป็นทางยาวแบบนี้
ลักษณะเหมือนคนแบบล้มลุกคลุกคลานต่อสู้กันนะคะ
ในคลองมีร่างของนายเอหรือนายวรเชษเดชพิชัยวัยสี่สิบปี
พ่อค้าขายทอดมันนอนตะแคงเสียชีวิตอยู่นะคะ
สภาพศพเนี่ยหลังจากที่แพทย์ชนะสูตรเบื้องต้นแล้วปรากฏว่า
ตามร่างกายมีร่องรอยถูกของมีคมปาดเข้าที่คอหนึ่งแผล
แทงเข้าที่หายปลาร้าขวาสองแผลโดนเข้าที่เปลือกตาซ้ายอีกหนึ่งแผล
ขาหนีบขวาหนึ่งแผลแล้วก็ราวนมขวาอีกหนึ่งแผลรวมเป็นทั้งหมดหกแผลด้วยกันนะคะ
หลังจากที่แจ้งข่าวให้ญาติทราบค่ะภรรยาผู้ตายก็เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุ
จังหวะเห็นร่างสามีเท่านั้นนะคะร้องไห้แทบจะเป็นลมเลยนะคะ
เธอเล่าบอกว่าเมื่อตอนตีห้าเนี่ยเธอกับสามียังช่วยกันทำทอดมันเตรียมขายที่ตลาดอยู่เลย
แล้วสามีก็บอกของีบเอาแรงแป๊บนึงนะเดี๋ยวลุกมาทำทอดมันต่อเพราะว่าออเดอร์วันนี้เยอะมาก
ตีห้าครึ่งเธอก็เลยออกจากบ้านไปตั้งตั้งแผงเตรียมขายที่ตลาดก่อนนะ
แล้วช่วงเที่ยงถึงได้รู้ข่าวสามีถูกแทงตายในคลองส่งน้ำห่างจากบ้านแค่ห้าร้อยเมตรอะค่ะ
เธอบอกเธอไม่รู้แล้วว่าสามีออกไปตอนไหนแต่ปกติแล้วกิจวัตรของสามีก็คือจะเดินออกกำลังกาย
แล้วก็จะเดินไปเอาใบกระท่อมที่คอกวัวของญาติทุกวัน
ที่ผ่านมาสามีก็ไม่ได้มีปัญหากับใครหรือว่าไปมีเรื่องมีราวอะไรกับใครที่ไหนเลยอะค่ะ
พี่ไม่รู้ออกจากบ้านตอนไหนแต่ตอนห้าคืนกันก็คืออยู่ด้วยกัน ทำอะไรครับ
ตอนนั้นก็คือทำทำข้องทำตอดมัน ค่ะเตรียมไปค่ายผีไปค่าย จะมีไปค่าย
ซึ่งเขากำลังทั่วไว้ห้าขึงเขาบอกว่าเออเดี๋ยวเขาผักพร
สักเดียวแล้วก็เดี๋ยวเขาวัน จะกลับจะกลับมาทำ ที่ผ่านมาแกเคยมีปัญหาขัดแย้งกับใครบ้างไหม ไม่มีนะเอ็ม
ตำรวจสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าเส้นทางตรงนี้เนี่ยมีทางเข้าออกได้แค่สองทางนะคะ

ห่างจากบ้านผู้ตายแค่ห้าร้อยเมตร
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยเดินออกกำลังกายแล้วก็จะเดินไปเอาใบกระท่อมที่คอกวัวของญาติเป็นแบบนี้ทุกวัน ครับ
ช่วงเวลาประมาณหกโมงค่ะ มีพยานเห็นผู้ตายกำลังจะเดินกลับบ้าน
ระหว่างทางเนี่ยคาดว่าคนร้ายน่าจะไล่ติดตามแล้วก็ปรีเข้าใช้มีดกระหน่ำแทง
ทำให้ผู้ตายล้มลงไปในลำคลองแล้วก็เกิดการต่อสู้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนะคะ
หลังจากนั้นผู้ตายก็น่าจะโดนแทงซ้ำหลายแผลแล้วก็โดนปาดคอจนทำให้เสียชีวิตค่ะ
คุยกับผู้ใหญ่วินิตนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าก็บอกว่าคนที่มาพบศพคนแรกเนี่ย
เป็นชาวบ้านที่ต้อนวัวออกมาเลี้ยงตอนประมาณสัก เจ็ดถึงแปด โมงเช้า
ก็เลยไปแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ตัวผู้ใหญ่วินิตเองก็บอกว่าก็รู้จักกับนายเอนายวรเชษผู้ตายเป็นอย่างดีเลยล่ะ
ก็ถือว่าเป็นคนดีคนนึงนะถึงแม้จะเป็นคนเงียบไม่ได้สูงสิงอะไรกับใครมากนัก

ประวัติของนายวรเชษฐ์ดูนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่ได้มีคดีอะไรติดตัวเลย ก็เลยยังไม่สามารถระบุได้ว่าปมสังหารครั้งนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไร แต่ล่าสุดมีการเชิญตัวคนใกล้ชิดมาให้ปากคำแล้วก็ระดมชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตามตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วนะคะ